คุณผู้ชมคะมาดูกรณีที่อัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนะคะในบอสหรือนายวรยุทธ์อยู่วิทยาข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กรณีที่ขับรถหรูนะคะพุ่งไปชนดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐตำรวจสนทองหล่อจนเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ประเด็นนี้นะคะได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเป็นคณะทำงานของทางอัยการเองนะคะเพื่อมาพิจารณาคำสั่งไม่ฟ้องของทางอัยการ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคณะทำงานชุดนี้ที่ประกอบไปด้วยอายการเจ็ดท่านเนี่ยค่ะมีใครบ้างแล้วก็จะมีการพิจารณาในลักษณะไหนยังไงนะคะ
เจ็ดท่านก็จะประกอบไปด้วยนายสมศักดิ์ติยวานิชรองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงานก็มาประชุมกันนะคะนี่ค่ะพร้อมด้วยนายสิงห์ชัยธนินซ้อนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
นายปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี นายชาญชัยชลานนนิวัฒน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
นายอิทธิพรแก้วทิพย์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาซึ่งเป็นเลขานุการและนายประยุทธ์เพชรคุณอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาสามเป็นผู้ช่วยเลขานุการ
นี่คือคณะทำงานทั้งเจ็ดท่านนะคะในการตรวจสอบการพิจารณาสั่งคดีของในบอสอยู่วิทยา
การประชุมวันนี้ไม่มีนายชาติพงษ์จีรพันธ์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีเศรษฐกิจและทรัพยากรมาร่วมประชุมเพราะว่าติดภารกิจทำงานอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
นายประยุทธ์ฐานะฐานะผู้ช่วยเลขานุการเปิดเผยแบบนี้นะคะคณะทำงานได้เรียกสำนวนคดี จากสำนักงานคดีอาญากรุงเทพใต้มาประกอบการพิจารณาการสั่งคดีในสามกรอบค่ะ
กรอบที่ว่านี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้องของสำนักงานอัยการสูงสุดหรือไม่
เหตุผลในการสั่งคดีมีเหตุและผลในการสั่งคดีนี้อย่างไรนี่คือกรอบการพิจารณานะคะจะถกกันสามกรอบนี้
หัวหน้าคณะทำงานบอกว่าตอนนี้เร่งรัดให้คณะทำงานกลับไปอ่านสำนวนคดีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเร่งรัดว่าจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปประเด็นสำคัญก็คือจะต้องตอบความสงสัยของสังคมให้ได้ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของความสมเหตุสมผลของพยาน
ล่าสุดสองปากอะค่ะที่ทางอัยการพิจารณาก่อนจะมีคำสั่งไม่ฟ้องดังนั้นคณะทำงานจะต้องหาคำตอบให้ได้นะคะว่ามันเหมาะสมหรือมีเหตุมีผลเพียงพอหรือเปล่า
ส่วนความเป็นไปได้ในการรื้อสำนวนมาสอบสวนใหม่นายประยุทธ์บอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะตอบคำถามนี้นะคะ
นัยยะของกฎหมายการที่อัยการสั่งไม่ฟ้องและทางผบตรเห็นชอบยังไม่ถือว่าคดีสิ้นสุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแตกต่างจากการพิพากษาของศาลค่ะดังนั้นต้องทำความเข้าใจในประเด็นนี้กันก่อน
ซึ่งถ้าอัยการมีพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถเปลี่ยนความเห็นคำสั่งเป็นฟ้องได้นะคะเปลี่ยนเป็นสั่งฟ้องได้อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าจะมีพยานหลักฐานใหม่หรือเปล่า ครับ

ก็รอผลการตรวจสอบนะคะ ภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันนี้ ครับ เป็นคณะทำงานในส่วนของอัยการนะ ฝั่งของตำรวจเนี่ยผบตรก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบกรณีเรื่องการสั่งฟ้องไม่ฟ้องการทำสำนวนตั้งแต่แรกเหมือนกัน ครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับชุดทำงานของตำรวจชุดแรกเลยที่มีประเด็นเรื่องของการผิดวินัยเขาก็ มีการตรวจสอบไปแล้วในส่วนหนึ่งด้วยครับ